ทีนี้พอฟังของคุณสุเทพแล้วใช่ไหมของคุณทักษิณบ้างค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกับอาจารย์ปริญญาอาจารย์สุภาพด้วย
เพราะว่าตอนแรกที่เรารายงานกันไปโทษของคุณทักษิณสามคดี
รวมแล้วสิบปีใช่ไหมคุณผู้ชมดูรายละเอียดหน่อยละกันค่ะ
เดี๋ยวจะได้สรุปให้ฟังด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สามคดีครับ
คดีที่สองนี่คือหวยบนดินโทษจำคุกสองปี
และคดีที่สามก็คือคดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอป

คดีหวยบนดินคดีที่สองตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหา
คือเอาง่ายนับโทษทับกันพร้อมกันไปทั้งสองคดีเลย

รวมแล้วเนี่ยคุณทักษิณก็จะจำคุกทั้งสามคดี
กลายเป็นระยะเวลาแปดปีนั่นเองนะคะ
คดีที่หนึ่ง สามปีคดีที่สอง สองปี
ส่วนคดีที่สามเนี่ยห้าปีก็คือนับโทษต่อจากคดีที่หนึ่งแล้วก็คดีที่สองค่ะ
นับโทษต่อกัน ก็เรียกว่าเป็น สาม ปี
ส่วนคดีของชินคอปก็ ห้า ปี

จากเดิมที่เราเคยฟังข่าวมาเสมอว่าคุณทักษิณกลับมาเนี่ย

อาจารย์วิเคราะห์ไงฮะทั้งสองท่านครับ
คือทั้งหมดที่คุณน้ำแข็งรายงาน
เป็นเรื่องที่ประชาชนก็หนึ่งเขาเขารู้กันอยู่แล้ว ครับ
แต่ผมคิดว่าประชาชนก็คงคิดเหมือนกัน
ว่าการกลับมาของคุณทักษิณเที่ยวนี้
ไม่ได้กลับมารับโทษแปดปีสิบปีนะ ครับ
แต่กลับมาจะด้วยอภินิหารหรืออะไรก็ตามแต่
จะไม่ไปถึงติดคุกมากขนาดนั้น นี่ความเชื่อของคนนะ อ๋อครับ
จะโดยอะไรก็ตามแต่ จะโดย โดยข้อตกลง โดยการเจรจาพูดคุยกัน
โดยตกลงกันในเงื่อนไขแล้วว่าเอาละกลับมานะอย่างนี้อย่างนี้นะ ครับ
ฉากทัศน์ที่เขียนเนี่ยไม่มีฉากไหนหรอกให้ติดคุกแปดปีก่อน
หรือติดคุกหนึ่งในสาม ของแปดปี แล้วถึงเข้าสู่กระบวนการ อภัยโทษ ครับ
ตามหลักเกณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์ทำอยู่เวลามีวันเฉลิมเท่านั้นเท่าลดลงมาเท่านี้
ในฉากนี้ที่เขียนกันขึ้นมาเนี่ยที่เขียนขึ้นมาใหม่เนี่ย
คุณทักษิณไม่ได้เข้ามาเป็นตัวละครในฉากนี้
ผมคิดอย่างนั้นนะอาจารย์ แต่มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ คือ
แต่คุณทักษิณไม่ได้กลับมาพร้อมจะมาทำใจว่าติดคุกแปดปีนะ

คือคงไม่ใช่ติดไป หนึ่งในสามแล้วก็มาขอพักโทษ

ที่สอง ห้าปีเนี่ยไม่นับต่อ
ต่อให้ ได้อภัยโทษในสองคดีแรก

ก็ มีการพูดกันแบบนั้นอันนั้นในกรณีปกติอืม
ที่เป็นการอภัยโทษรวมกันไปหมด
คือเขามีการเลื่อนนักโทษ
หมายถึงว่า เลื่อนชั้นจากนักโทษ ครับ
ทำธรรมดากลายเป็นชั้นดีอะไรต่างๆนะ

ทุกปีจะมีหลายหมื่นคนนะครับในการอภัยโทษ

ต้องมารับโทษก่อนติดคุกเท่านั้นเท่านี้
แต่ว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพินิจความอาญาเนี่ย
สามารถจะดำเนินการเป็นเรื่องของเฉพาะราย ได้ อืมครับ

คนที่เป็นผู้ทูลเกล้าพร้อมทั้งถวายความเห็น

คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็สามารถมีมติได้
นะครับก็ขออภัยโทษเป็นเป็นเป็นกรณีพิเศษ

แล้วก็มีคนอื่นในคราวเดียวกัน

แล้วก็ในระหว่างนี้ก็เป็นข้อที่คนติดตามอยู่แล้ว

ความเป็นอยู่ของคุณทักษิณในเรือนจำจะเป็นอย่างไร
ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณทักษิณเนี่ย
เขาคงต้องใช้สิทธิ์ในความเป็นผู้สูงวัย ค่ะ

เป็นคนที่อาจจะมีความป่วยอยู่
นะครับ ก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะอยู่โรงพยาบาลปัญหา สุขภาพ

คือเรียนท่านผู้ชมว่าวิธีการดูคดีมันสุดหรือยังเนี่ยให้ดูว่าเขาเรียกว่าเป็นคดีดำคดีแดง คดีดำเนี่ยแปลว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีแดงแปลว่าจบแล้ว ไว้ง่าย ครับ อ่าฮะ
คือเหมือนเป็นสุดแล้วเหมือนเจอไฟแดง คดีแดงคือพิพากษาเรียบร้อย รับโทษรับหมายขังอย่างเดียว ครับ อืม
มันจะมีคดีดำอยู่อีกบางคดี
แล้วคดีดำบางคดีเนี่ยจะยังไงต่อ

ฟ้องหรือไม่ฟ้องเขายังไม่ได้ฟ้อง
ยังมีสองคดีที่ปปชเขาไอ้นี่อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ เออนะครับ ใช่ครับ

จะคุมตัวเข้าสู่กระบวนการจำแนก

ตามระเบียบการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง

ทำทะเบียนประวัติหากเป็นผู้ต้องขัง

ทางราชธรรมจะมีแพทย์ประจำเรือนจำ

และจะนำตัวไปยังห้องกักโรคของ
ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
หรือไม่อันนี้ยังเป็นคำถามอยู่นะฮะ
ทำการกักโรคเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

ไปจึงเข้าสู่กระบวนการรักษาโรค

เพราะว่าทางคุณสมศักดิ์เทพสุธินเอง

บอกว่าจริงคุณทักษิณกลับมา

น่าจะมาช่วยแก้เรื่องปัญหาเศรษฐกิจ

แต่ทีนี้พอข้อจำกัดต้องอยู่ในเรือนจำเนี่ย

มีการตรวจสุขภาพแล้วอายุเจ็ดสิบกว่าใช่ไหมคะถือว่าเป็นผู้สูงอายุ
ต้องตรวจร่างกายโดยละเอียดว่ามีปัญหาสุขภาพหรือไม่

ทางโรงพยาบาลราชธรรมเองทางราชธรรมเอง

บอกว่าคาดว่าคุณทักษิณ

และจะไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
หรืออาจจะไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ครับ

ไม่สามารถรักษาที่โรงพยาบาลราชธรรมได้

คือคุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ

ใช่ฮะ อ่าฮะ ครับ นั้นคุณสมศักดิ์ก็ทราบ เรื่องระเบียบของราชทัณฑ์ นะ

ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดไปจากความคาดหมาย นะครับ ค่ะ

แบบนี้ เดี๋ยวเราฟังราชทัณฑ์เขาแถลง

นียนหน่อย เอาล่ะ เนียนยังไงคะอาจารย์

รอฟังรอฟังราชทัณฑ์แถลง ราชทัณฑ์เหรอ?

โอเคมีปัญหาเรื่องกับเกี่ยวกับตาเกี่ยวกับดวงตา
จะต้องมีแบบแพทย์เฉพาะทางที่จะดูแลให้

คือเหตุผลเนี่ยนะครับที่จะรักษาในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกินกว่าคุณหมอ
ซึ่งดูแลโรคทั่วไปในโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะรักษาได้

เอาเอาอย่างนี้นะอาจารย์เนี่ยผมเนี่ยดูดีๆอย่างนี้นะ

ผมเดินไปหาหมอผมก็ได้เป็น ได้เป็นโรคนั้น อ๋อ

เท่ากัน ปีเดียวกัน ก็เปิดปีเดียวกัน สองสี่เก้าสอง
คนรุ่นนี้เนี่ยนะ ถ้าประสงค์ว่าผมขอเป็นโรคนี้หน่อยนะหมอจัดให้
ถึงแม้ว่าเนี่ยเอาจริงๆพอดูพอดูคุณทักษิณ
เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยโบกมือบ๊ายบายบางคนก็บอกว่าหน้าตาแบบ

เหมือนเหมือนรถเขาบอกขับอยู่ดีคุณเอาเข้าอู่สิ
เดี๋ยวช่างจะบอกมาเองว่าต้องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยน
เท่ากับต้องรอราชธรรมแถลงอย่างเดียว
ครับคือเราเราไม่มีทางจะเห็นหรอกครับตามที่คาดหมายว่า
คุณทักษิณจะไปนอนในเรือนจำแล้วนอนไปใส่ชุด นักโทษ นักโทษ
แล้วเป็นสีฟ้านะครับก็เป็นนักโทษเด็ดขาดแล้ว

ใส่ชุดสีฟ้าแล้วไปนอนรวมกัน

วิธีการไม่อยู่รวมกันก็ต้องอยู่โรงพยาบาล

ว่าคุณทักษิณก็เป็นผู้สูงวัยแล้วก็มีโรคประจำตัว
ซึ่งก็รอฟังราชทัณฑ์เขาแถลงแหละ
ว่าจะแบบอย่างอาจารย์สุภาพพูดใช่ไหมครับ
คือเนียนๆยังไงหรือเปล่าให้รอฟัง
ไงที่อาจารย์บอกว่ารอเนี่ยตอนนี้เที่ยงสามสิบสามใช่ไหมคะ
เห็นว่าเดี๋ยวเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะแถลงในตอนบ่ายโมงตรงคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นอีกสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงละ
เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดว่าตัดบรรยากาศได้ยังไง
เราให้คุณผู้ชมได้ติดตามอยู่แล้วจะ ได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะอืม ครับครับ
อยากรู้ท่าทีของท่านรองวิศนุด้วยนะ
ต้องให้ไทยรัฐทีวีไป ไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์
ถ้าผมเป็นอาจารย์วิษณุผมจะเก็บตัวเงียบ ไว้ก่อนสักระยะหนึ่งให้มัน เหรอฮะ
สถานการณ์มันความรู้สึกอารมณ์มันเบาบางลงกว่านี้นิดนึง
อาจารย์วิษณุ คงไม่ชอบ คงไม่ชอบหรอกที่ผมไปชี้เป้ารองวิษณุเนี่ยไม่
ครับ คือท่านรองวิษณุเนี่ยท่านท่านเป็นคนไม่มีศัตรูนะ
ถ้าพูดถึงระหว่างท่านรองวิษณุกับช่วงที่คุณทักษิณเข้าไปทำงานการเมืองครับ ค่ะ
ผูกพันกันมาก ช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีสองท่าน
นอกจากรองวิษณุแล้วดรบวรศักดิ์ อีกคนหนึ่ง ครับ ครับ
รองวิษณุเป็นเลขาธิการนายกเป็นเลขาคอรมอก่อน
แล้วมาเป็นรองนายก ให้คุณทักษิณนะ ครับ
เวลามีเรื่องในคอรมอขึ้นมาเนี่ยไปอ่านที่
รองวิษณุเขียนหนังสือที่มติชนจัดพิมพ์ครับ
จะเห็นว่าเขาผมนั่งอ่านแล้วเขาผูกพันกันมาก

รองวิศนุเนี่ยเป็นคนบอกผมเองว่าคุณสุภาพรู้ไหม

พอเข้าไปถึงเขาอยากเปลี่ยนตัว

ใครก็ตามแต่ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
วันแรกที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่เขาต้องการพบคือเลขาคอลโลมอ

ต้องทำยังไงทำโน่นทำนี่ทุกอย่าง

คนเป็นนายกควรจะต้องทำอะไรบ้าง
แล้ววันหนึ่งคุณได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกจริง
คุณจะสั่งปลดคนที่มาคอยแนะนำ
มาคอยรับใช้มาคอยดูแลคนอยู่ตลอดเหรอ

นี่คือเหตุผลหนึ่งที่

คนนี้มาท่านเตรียมตัวแล้ว อืมครับ

อาจารย์ ทำงานกับผมต่อนะ ค่ะ
นี่เป็นธรรมชาติของคนนะ
ก็เขามาดูแลเขามาแนะนำ
เขามารับใช้เขามาอะไรต่ออะไรทุกเรื่อง
แล้วใจคอคุณจะคุณจะปลดเขาเหรอ
นี่คือรองวิศนุที่ทำไมถึงเป็น

คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะใช้บริการ
อาจารย์วิษณุต่อไปหรือไม่ ไม่
แล้วท่านก็มีเครื่องที่ฟอกไตของท่านเองที่บ้าน

ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย มันเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพไม่เอาแล้ว